ไปดูกันก่อนเลยเรื่องของแรงงานต่างด้าวซึ่งตอนนี้มีข่าวหลายครั้ง
นายจ้างนำแรงงานต่างด้าวไปทิ้งไว้ตามที่ต่างเพราะว่ากลัวโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ล่าสุดมีนายจ้างไปปล่อยทิ้งแรงงานกัมพูชานับสิบคนไว้ที่อำเภอดอนตูม
ก็อ้างเหมือนกันว่ากลัวโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ ที่จังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบ
พบมีแรงงานต่างด้าวหลบซ่อนตัวอยู่ภายในวัดแห่งหนึ่งจำนวนสิบคนนะคะ
เรื่องต้นก็เลยติดต่อให้นายจ้างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มารับตัวกลับไปแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
เจ้าหน้าที่ก็ร่วมตรวจสอบที่วัดดอนตูมอำเภอดอนตูมที่นครปฐม
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะบอกว่ามีแรงงานชาวกัมพูชา
บซ่อนอยู่ด้านหลังกุฏิ พอเจ้าหน้าที่นำกำลังไปถึง
พบว่าเป็นแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดค่ะแบ่งเป็นชายห้าคน
หญิงสองคนและเด็กอีกสามคนรวมแล้วก็สิบคนนะคะ
นางวรรณการขาวลาบแรงงานจังหวัดนครปฐมบอกว่า
หลังผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมสั่งการให้ตรวจสอบแรงงานต่างด้าว
อยู่ในสถานประกอบการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบ
เก้า และอาจจะไปเชื่อมโยงกับพ่อค้าแม่ค้ากุ้งทะเลสดเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบแรงงานกัมพูชาทั้งหมดนี้เบื้องต้นพบว่าไม่มีหลักฐาน
หนังสือเดินทางไม่มีการตรวจคัดกรองโรคอ้างว่าเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
มาทำงานก่อสร้างในจังหวัดนครปฐมแต่ถูกนายจ้างนำมาปล่อยทิ้งไว้ในวัดดังกล่าว
เพราะว่าศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดนครปฐมออกตรวจสอบแรงงานต่างด้าว
ในพื้นที่กันอย่างเข้มข้นนะคะ หลังจากที่มีการตรวจวัดคัดกรองกันเบื้องต้น
ตำรวจก็คุมตัวแรงงานทั้งสิบไปไว้ที่ที่ว่าการอำเภอดอนตูม
เพื่อตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งว่าจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่ค่ะ
ซึ่งต่อมานายจ้างก็นำเอกสารมาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็รับตัวแรงงานทั้งหมดกลับไป
อ้างว่าที่นำแรงงานมาปล่อยเพราะว่ากลัวโควิด สิบเก้า นะคะ
สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยจากการเปิดเผยของสบคส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างถูกกักตัวในพื้นที่ที่รัฐกำหนดแต่ก็แน่นอนค่ะ
มีกระแสตามมาจนทางสบคเองก็ขอให้พี่น้องคนไทยช่วยกันมองแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ว่าก็เป็นคนร่วมชะตากรรมเดียวกับเรา ชาวเมียนมาบางคนที่เขาได้ฟังและเขาก็รู้สึกซาบซึ้ง
ถ่ายคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียลด้วยค่ะไปดูคลิปกันค่ะ
เมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้ ขอให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่
มาร่วมชะตากันกับเราในฐานะที่เขาเข้ามาใช้แรงงาน เขามาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา
เนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขาคนไทยไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำ
เพราะฉะนั้นเขามาช่วยเราอยู่ แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรา
มากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ยามเจ็บป่วยได้ไข้ เราดูแลเขา เราจะได้ใจ
แล้วก็ได้คนมาทำงานในช่วงที่เราหายไปเขาก็กับเราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
งั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆอย่างนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับ
ระหว่างที่ฟังโฆษกสบคแถลงนะคะ ก็ขอให้คนไทยเข้าใจดูแลเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของแรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ในไทย
เพื่อจะสื่อสารไปยังคนไทย หลังจากที่เจอคลิปคนไทยบางคนแสดงความเห็นต่อว่าแรงงานต่างด้าว
ซึ่งทำให้เธอไม่สบายใจค่ะ ก็ขอให้เห็นใจชาวเมียนมาที่ต้องตกอยู่ในอาการป่วยในประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองด้วยนะคะ
แถมอันนี้ไม่ใช่บ้านเราด้วย
เราก็รู้สึกแย่มากพออยู่แล้ว อย่ามาซ้ำเติมกับพวกเราเลย
ขอให้คนไทยเห็นใจคนพม่าทุกคนหน่อยนะคะ เราพม่าอยากกำลังใจจากชาวพี่น้องทุกคน

ชาวพี่น้องทุกคนมาเติมเราสามเราด่าเรานะคะ

เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงอัดคลิปขอบคุณประเทศไทย
ว่าตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยรู้สึกดี
และไม่มีประเทศไทยที่จะยอมรับคนต่างด้าวได้มากขนาดนี้นะคะ

ดาวเป็นคนกะเหรี่ยงที่อยู่ประเทศพม่าคนหนึ่งนะคะ
อยากจะพูดความในใจที่เกี่ยวกับเรามาอยู่เมืองไทย
รู้สึกยังไง รู้สึกดีค่ะ
ไม่มีประเทศไหนที่มันจะยอมรับคนต่างด้าวเยอะแยะได้ขนาดนี้นะคะ
แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ใจดีจริงค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือกันจริง แล้วก็มีน้ำใจจริงค่ะ
คนอื่นเขาไปเจออะไรมาดาวไม่รู้นะคะ
ส่วนตัวดาวดาวเจอแต่คนดีแล้วก็ช่วยเหลือดาว
แล้วก็มีน้ำใจกับดาว
คืออันนี้คือความโชคดีของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
แล้วก็คนต่างด้าวส่วนใหญ่ที่ลืมตาอ้าปากได้

กล้าพูดเลยนะคะ ลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณประเทศไทยมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทางด้านในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
ก็พูดถึงเรื่องของการล็อกดาวน์
บอกว่าไม่มีการล็อกดาวน์ในประเทศไทย
ก็เลยมีการแบ่งโซนตามสถานการณ์ความรุนแรงออกเป็น สี่ พื้นที่ด้วยกันนะคะ
ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งคือพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงมีหนึ่งจังหวัดคือสมุทรสาครค่ะ
คือพื้นที่ควบคุมเฉยนี่ก็คือสีส้มเป็นพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่สีแดง
จะมีสี่จังหวัดด้วยกันก็คือกรุงเทพ สมุทรสงคราม ราชบุรี และนครปฐม
อันที่สามเป็นกลุ่มเฝ้าระวังสูงค่ะเป็นสีเหลืองนะคะมีอยู่ยี่สิบห้าจังหวัด
และกลุ่มที่สี่คือเฝ้าระวังก็คือสีเขียวคือยังเหลืออีกหลายจังหวัดนะคะ
ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ ถ้าหากจำแนกตามความรุนแรงของผู้ติดเชื้อ
ก็คือพื้นที่สีแดงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
และมีมากกว่าหนึ่งพื้นที่มีการกำหนดแผนการดำเนินการก็คือ
ให้เร่งรัดตรวจหาผู้ติดเชื้อ แยกกักตัวผู้ติดเชื้อ
จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเยียวยาและดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวผู้ติดเชื้อ
เน้นย้ำมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
ส่วนสองก็คือพื้นที่ควบคุมที่เป็นสีส้มเนี่ยนะคะ
เป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่าสิบคน
และมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ก็จะให้งดจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณะ
แต่ผ่อนผันให้จัดกิจกรรมที่จำกัดผู้ร่วมงานได้
ส่วนโรงงานที่ยังเปิดดำเนินการค่ะ
ต้องเน้นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ถ้าไม่ปฏิบัติ
สั่งให้หยุดทันที และเฝ้าระวังการลักลอบแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่นะคะ ส่วน สาม กลุ่มเฝ้าระวังสูงเนี่ยก็คือสีเหลือง
เป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อไม่เกินสิบราย
และมีแนวโน้มควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ

ในกลุ่มนี้สามารถจัดกิจกรรมได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องลดขนาดงานให้เล็กกว่าปกติ
ลดความหนาแน่นของผู้เข้าร่วมงานด้วย ส่วนกลุ่มที่สี่กลุ่มเฝ้าระวังนั้นคือสีเขียว
เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อและไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีเชื้อโควิดสิบเก้า
ยังคงสามารถจัดกิจกรรมได้นะคะแต่ว่าต้องยึดตามพื้นที่เฝ้าระวังสูงด้วย
ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะมีรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ หกสิบเจ็ด ราย
เป็นผู้ที่มาจากต่างประเทศเข้าสถานกักโรคของรัฐแปดราย ผู้ที่เดินทางไม่เข้าสถานกักโรคของรัฐอีกหนึ่งราย
และติดเชื้อในประเทศเนี่ยห้าสิบแปดราย เชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครอยู่นะคะ
ห้าสิบห้าราย เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดตากหนึ่งราย
ไปสถานที่ชุมนุมสองรายทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมของไทยตอนนี้
อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า รายค่ะ ในจำนวนนี้สะสมติดเชื้อในประเทศ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย
รวมทั้งจากการคัดกรองเชิงรุกจากแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่หกสิบศพนะคะ นอกจากนี้รายงานในที่ประชุมสบค.
ก็พิจารณาถึงเรื่องการจัดงานกิจกรรมรื่นเริงปีใหม่เขาดาวงานวันเด็ก
ก็ขอให้พิจารณาตามรายละเอียดของแต่ละโซนพื้นที่ โดยมีกำหนดดังนี้ค่ะ
สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดงให้งดจัดงานปีใหม่และงานวันเด็กเด็ดขาด
แต่จัดออนไลน์ได้ค่ะที่คนเขาไม่ต้องมารวมตัวกันมาพบกันเนี่ยนะคะ
ส่วนในพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีส้มผ่อนผันให้จัดกิจกรรมได้
แต่ต้องควบคุมจำนวนคนหรือมีเฉพาะคนรู้จัก
แล้วก็เข้มงวดเรื่องมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด หรือพิจารณาจัดแบบออนไลน์
ส่วนในพื้นที่เฝ้าระวังสูงและก็พื้นที่เฝ้าระวังคือสีเหลืองและเขียวเนี่ยนะคะ
จะใช้มาตรการเดียวกันคือจัดได้แต่ต้องลดขนาดงานให้เล็กลงกว่าปกติ
มีมาตรการลดความหนาแน่นของผู้ร่วมกิจกรรม และมีมาตรการควบคุมไม่ให้เกิดความคับคั่งค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังสามารถจำหน่ายได้ตามปกติ
ส่วนผับบาร์สถานบันเทิงยังเปิดบริการได้ เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดยังไม่พุ่ง
แต่ขอให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะเรื่องการเว้นระยะห่าง ห้ามกอดคอ ตะโกนร้องเพลงใกล้ชิดกัน
ต้องมีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านไม่ดื่มแก้วเดียวกันเป็นต้นนะคะ
ซึ่งล่าสุดผู้ช่วยสสป๊อปนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพก็โพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าได้รับคำยืนยันว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นชายอายุ ห้าสิบห้า ปี
อาชีพขายอาหารทะเลแผงลอยริมฟุตบาท ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ค่ะ
ซึ่งเขาไปรับอาหารทะเลมาจากตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
ใครเคยไปอุดหนุนก็ขอให้กักตัวด้วยนะคะ
และหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครเขามีการประกาศเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
หนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะด้วยนะคะ
โดยมาตรการก็คือต้องนั่งทานอยู่กับที่งดการเต้นค่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีของเราก็เลยได้ไปสรุปอ่า
สำรวจสถานบริการเหล่านี้มาด้วยเนี่ยนะคะ ไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศผับบาย่านซอยคาวบอยถนนอโศกที่เคยคึกคักนะคะ
เวลานี้ต้องบอกว่าซบเซาอย่างหนักทีเดียว
จากการสอบถามนางสาวทองสนเพชรด่านเหนือผู้ดูแลบาร์แห่งนี้
ก็บอกว่าตั้งแต่มีโควิดสิบเก้าเข้ามาค่ะทุกร้านทำมาหากินยากลำบาก
ปัจจุบันถ้านับแล้วเนี่ยน่าจะเหลือไม่น่าถึงสามสิบร้าน
เพราะว่าทยอยปิดตัวกันไปทำให้ภายในซอยคาวบอยซบเศร้า
คนมาเที่ยวกันน้อยจนนับได้เลยค่ะว่าร้านหนึ่งจะมีลูกค้านั่งอยู่กี่คน
ตอนนี้นะคะไม่มีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดอย่างแน่นอน
ไม่ได้มีสภาพแออัดยัดเยียดทุกร้านมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ให้ลูกค้าสแกนไทยชนะเข้าออก มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือตามมาตรฐานของสาธารณสุขทุกอย่างค่ะ
บอกว่าตอนนี้ทุกร้านเครียดเหมือนกันหมดเพราะว่ายังไม่ทันจะมีลูกค้าก็มามีโควิดรอบใหม่มาอีก
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะแต่ก็ต้องกอดคอสู้กันต่อไปค่ะ
เช่นเดียวกับในซอยพัดพงศ์ที่เต็มไปด้วยคลับบาร์วันนี้ทยอยปิดตัวกันไปแล้วจำนวนมากจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
ตอนนี้แม้ว่าหลายๆจังหวัดเขาจะงดการจัดกิจกรรมรื่นเริงไป
เพราะว่ากังวลกับการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นะคะ
แต่ว่าที่จังหวัดลบบุรีซึ่งยังไม่มีผู้ติดเชื้อค่ะเขามีการจัดสวนคริสต์มาส
ประชาชนในตัวเมืองแล้วก็อำเภอใกล้เคียงเนี่ยมาชมความสวยงามกันจำนวนมากนะคะ
จังหวัดลพบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีจัดสวนคริสต์มาสบริเวณหน้าโรง
ภาพยนตร์ฐานบก วงเวียนสระแก้วอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ ก็มีทั้งต้นคริสต์มาสจำลองเนี่ยนะคะ
ประดับประดาด้วยกล่องของขวัญหิมะเทียมมีดอกไม้นานาชนิดสวยงาม
เป็นสวนที่จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในเขตตัวเมืองลพบุรี
และใกล้เคียงมาชมแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในยามค่ำคืน
ก็เด็กเด็กเนี่ยชื่นชอบกันมากเลยนะคะแม้ว่าลบบุรีจะยังไม่มีผู้ติดเชื้อรอบใหม่
แต่ว่าทางจังหวัดรณรงค์แล้วค่ะให้ทุกคนเนี่ย
ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันในขณะที่เข้ามาเที่ยวชมสวน
ซึ่งทางเทศบาลเมืองลบบุรีผู้จัดสวนก็ยังทำซุ้มสำหรับพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ให้กับคนที่ผ่านเข้าออกบริเวณสวนด้วย สวนคริสต์มัสนี้จะเปิดให้เข้าชมกัน
ตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันจนถึงหนึ่งมกราคมนี้ค่ะ ส่วนที่โรงแรมเชียงใหม่ฮิลจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นางปริสาปานพรหมท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคิดเพื่อธุรกิจท่องเที่ยววิถีใหม่
มีผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งเนี่ยนะคะ ได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้กว่าร้อยคน
นางปริสา ก็บอกว่าการเปิดอบรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมครั้งที่สี่ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะ มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องพัฒนาเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากรด้านการท่องเที่ยว
ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปรับตัวทันต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และต้องปรับตัวให้ทันวิกฤตโควิดรอบใหม่ด้วย
เพื่อให้ผู้ประกอบการเปลี่ยนแนวคิดนะคะ ปรับธุรกิจให้อยู่รอด เพราะว่าสถานการณ์โควิดทำให้การท่องเที่ยวเปลี่ยนไป
เพื่อให้การท่องเที่ยวของไทยปรับตัวเองให้อยู่รอดต่อไปได้ในอนาคตนะคะ